สวัสดีค่ะ มาติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
มาครึ่งทางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะเวลากว่า หก เดือนแล้วนะคะ
ที่มีผู้ติดเชื้อรวมกันทั่วโลกกว่า เก้า ล้านคน
และเสียชีวิตรวมกว่า สี่แสนราย

หลายประเทศก็เริ่มมีผู้ป่วยติดเชื้อลดลงกันบ้างแล้ว
เริ่มมีการเบาใจและเริ่มผ่อนคลายมาตรการ
เดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อกลับสู่สภาวะปกติกันแล้วค่ะ
แต่อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีกันขนาดนั้นนะคะ

คลื่นลูกที่สองที่ว่านั้นคืออะไรนะคะ
ที่มีตัวเลขการติดเชื้อพุ่งสูงและร่วงลงต่ำ
ซึ่งส่วนมากการแพร่ระบาดของไข้หวัดมักจะเกิดในช่วงฤดูหนาวและลดลงในฤดูอบอุ่นค่ะ
หากมีการกลับมาระบาดอีกครั้งในฤดูหนาวถัดมาทั้งที่คลื่นลูกแรกยังไม่หมดไป
ก็จะเป็นอย่างตัวอย่างง่ายๆนี้นะคะก็คือ
สมัยเกิดการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สเปนที่มีผู้ป่วยติดเชื้อ ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก และเสียชีวิตประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน
โดยมีการแพร่ระบาดครั้งแรกในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพัน
และมีการเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันในฤดูใบไม้ร่วงแถมอันตรายกว่าเดิม
เรียกกันว่าคลื่นลูกที่สองค่ะ
หากคลื่นลูกที่สองกำลังจะมาจริงตอนนี้มีที่ไหนบ้างที่กำลังจะต้องเผชิญ
แห่งแรกเลยนะคะก็คือที่เกาหลีใต้
ซึ่งมีคำยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขมาแล้วค่ะว่า
แม้ว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อจะลดลงแล้วก็ตามค่ะ
ทีที่มีประสิทธิภาพมากประเทศหนึ่งในโลก
แต่กลับกลายเป็นว่าณเวลานี้มีการคาดการณ์ว่า

หลังจากที่คลื่นลูกแรกกินเวลาการระบาดถึงเดือนเมษายนค่ะ

ก็พบว่าตัวเลขการติดเชื้อรายใหม่ค่อยลดลงต่อเนื่อง
จากหลักพันเหลือหลักร้อยและเป็นศูนย์ถึงสามวันติดกันค่ะ

กลับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ถึง สิบเจ็ด ราย
และทั้งหมดนั้นมาจากคลัสเตอร์ที่แตกต่างกันค่ะ
นั่นหมายความว่าคลื่นไวรัสลูกที่สองอาจกำลังมาถึงแล้ว

แม้ว่ากระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้จะบอกว่า
ประเทศกำลังเข้าสู่วังวลของคลื่นลูกที่สอง
แต่ทางกรมควบคุมโรคกลับยังไม่เคยบอกว่า
คลื่นลูกแรกในเกาหลีใต้จบลงแล้ว
แม้ยังไม่ยืนยันว่านี่เป็นคลื่นลูกที่สองหรือคลื่นลูกแรกกันแน่
แต่ทางนายกเทศมนตรีกรุงโซก็ออกมาเตือนไว้ก่อนค่ะว่า
โซอาจกลับมาใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเข้มงวดอีกครั้ง
หากอัตราการใช้เตียงในโรงพยาบาลสูงเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งตลอดมานะคะเกาหลีใต้พยายามเลี่ยงการใช้ล็อกดาวน์
แต่เน้นใช้การร่วมมือทำตามมาตรการ Social Distancing ด้วยความสมัครใจค่ะ
โดยควบคู่ไปกับกลยุทธ์ติดตามแกะรอยและตรวจอย่างแข็งขัน
ในการต่อสู้กับไวรัสแทนค่ะ
แห่งต่อมานะคะที่จะต้องเจอกับคลื่นโควิดลูกที่สองก็คือสหราชอาณาจักรค่ะ
หน่วยงานด้านสาธารณสุขออกมาบอกเตือนเองเลยนะคะว่า
สหราชอาณาจักรกำลังจะต้องเผชิญคลื่นลูกที่สองที่เป็นอันตรายของจริง
การเตือนที่ว่านี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันออกมาประกาศว่า
อังกฤษหมดฤดูจำศีลแล้วและเตรียมออกคำสั่งปลดล็อกดาวน์
และนับตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมเป็นต้นไป
ผับร้านอาหารและโรงแรมจะกลับมาเปิดอีกครั้งค่ะ
เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
และหากถามว่าคลื่นลูกที่สองจะใหญ่ขนาดไหน
คำตอบก็คือยังคาดการณ์ไม่ได้ค่ะ
แต่จากตัวชี้วัดต่างคาดการณ์ว่า
คลื่นลูกที่สองจะเกิดการปะทุในพื้นที่ท้องถิ่น
และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในสหราชอาณาจักรค่ะ
โดยหนึ่งในทีมแพทย์นะคะได้มีการออกมาวิจารณ์ด้วยว่า
นี่เป็นพื้นที่แห่งความอ่อนแอค่ะ

กับเลือกที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่อาจเร็วเกินไปด้วยซ้ำที่จะทำในตอนนี้ค่ะ
และอีกแห่งนะคะก็คือสหรัฐอเมริกา
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อนักเศรษฐศาสตร์และนักการเมือง
ต่างกังวลกันว่าคลื่นลูกที่สองกำลังจะมาถล่มในเร็วๆนี้
ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงด้านโรคติดเชื้อของสหรัฐอเมริกานะคะ
ที่มองว่านี่ยังเร็วเกินไปที่จะถกกันถึงคลื่นลูกที่๒
รวมถึงรีบกลับมาเปิดธุรกิจต่างอีกครั้ง
ก็อาจเป็นตัวเร่งให้เกิดการติดเชื้อแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
ที่สำคัญนะคะแม้ปัจจุบันจะมีตัวเลขการติดเชื้อลดลงบ้างแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ในระดับ สองหมื่น รายต่อวันค่ะ
จากที่ว่ามานั้นนะคะจึงเป็นบทเรียนช่วงหกเดือนแรกของปีที่เราควรเรียนรู้แล้วก็เฝ้าระวังค่ะ
กว่าจะมีการค้นพบวัคซีน
ดังนั้นมาตรการความเข้มงวดต่างอาจจะกลับมาได้อีกครั้ง
และขอย้ำว่าอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีนะคะ
เพราะการประสบความสำเร็จจากการล็อกดาวน์ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่นั้นเป็นอิสระจากไวรัสโคโรนาแล้วค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นในฮอกไกโดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศแรกที่มีการบังคับและจำกัดพื้นที่อย่างเข้มงวดในเดือนกุมภาพันธ์

ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อมีการลดลงเหลือหนึ่งหรือสองคนต่อวันเท่านั้นค่ะ

ก็ทำให้ในช่วงเดือนเมษายนมีการยกเลิก

ก็กลับมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีกครั้ง
หลังพบคลื่นลูกที่สองของการติดเชื้อค่ะ

อย่าสูญเสียการตรวจและแกะรอย

จัดการตรวจวันละ หนึ่งหมื่น รายต่อวัน

ขณะเดียวกันก็ยังทำแอปพลิเคชันที่มีการเชื่อมต่อ

ต้องขอย้ำว่าไวรัสยังไม่ได้จากไปไหน

อยู่กับเราที่อาจจะมีสูงบ้างในบางสถานที่

ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์
กับไทยรัฐออนไลน์เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ